คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายกันนะครับ
เพราะว่าคุณทัศนัยโคตรทองเนี่ยได้ไปเจอกับคุณป้าของโค้ชเอกนะฮะ
โค้ชเอกวัยยี่สิบห้าปีที่ไปกับเด็กแล้วก็ติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
คือพอเจอทั้งสิบสามคนแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็มีกระแสตีกลับ
บางส่วนบางคนนะที่มองว่าอ้าวก็ถ้าผู้ใหญ่อย่างโค้ชเอกไม่พาเด็กเข้าไปเนี่ย
จะไปติดอยู่ในถ้ำกันได้ยังไง แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็มองว่าอ้าวมันก็ภัยธรรมชาติอะ อืม ค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าเอาแล้วมันหน้าฝนก็จริงแต่เข้าไปแล้วมันจะไปเจอน้ำขนาดนี้เจอฝนขนาดนี้
ใช่คุณป้าของโค้ชเอกเคยให้สัมภาษณ์กับเราไปแล้วรอบนึงไงว่า
อย่าซ้ำเติมกันเลยอย่าตำหนิต่อว่าโค้ชเอกเลยเพราะไม่มีใครคาดคิดไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คุณทัศนัยเจอคุณป้าของโค้ชเอกนะครับไปติดตามจากรายงานสดของคุณทัศนัยโคตรทองครับ คุณภาคภูมิคุณเขมสอนคุณผู้ชมกลับมาติดตามบรรยากาศสดที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ห่วงห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าโดยเด็ดขาดนะครับก็จะมีการปรับพื้นที่เล็กน้อยโดยมีการนำผ้าใบไปปูเอาไว้บริเวณทางเดินเพื่อให้เจ้าที่นั้นสามารถเดินเข้าออกได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนป้าธรรมซึ่งเป็นป้าของโค้ชเอกบอกว่าตอนนี้โค้ชเอกนั้นคือฮีโร่ของครอบครัว
และเชื่อว่าที่หลานรอดมาได้นั้นเป็นเพราะว่าโค้ชเอกนั้นแขวนพระรอดติดคอเอาไว้ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพระธรรม
ก็ได้บอกกับผมนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยโค้ชเอกเองก็เป็นคนดีมีน้ำใจเป็นคนชอบเสียสละให้คนอื่น
แล้วก็เป็นคนธรรมธรโมคนหนึ่งนะครับและเชื่อว่าครั้งนี้หลานของตนเองนั้นเป็นคนที่เสียสละให้กับเด็กๆด้วยเช่นกัน
รู้สึกภูมิใจครับรู้สึกภูมิใจกับหลานคนนี้เป็นอย่างมากที่สามารถดูแลเด็กทั้งสิบสองคนได้
แล้วเอกเองก็เปรียบเสมือนเป็นฮีโร่คนหนึ่ง
โดยเชื่อว่าการที่หลานนั้นรอดมาได้เพราะว่าแขวนพระรอดเอาไว้ติดคออยู่ครับ
ซึ่งพระองค์นี้ได้มาจากวัดแห่งหนึ่งที่ลำพูน
ตอนนี้ครับคนในโซเชียลเองก็ต่างให้ความสนใจแล้วก็ตามหาพระรุ่นนี้กันมากทีเดียวนะครับ
แล้วป้าก็บอกว่าถ้าหลานเนี่ยได้ยินอยากจะบอกว่าหลานให้มีกำลังใจให้สบายใจ
ไม่มีใครตำหนิว่าเอกเป็นคนผิดไปฟังเสียงป้าของคุณเอกกันหน่อยครับ
ก็ดีใจรู้อยู่แล้วมั่นใจอยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นคนเสียสละให้น้อง
ค่ะ ปกติแล้วเขาเป็นคนอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ปกติเขาเป็นคนอย่างนั้นเลยเขาเป็นคนใจดีธรรมะธรรโม
ก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์ดูแลเด็กดีเสียสละ
อันนี้คือเป็นนิสัยของโค้ดเอกเลย
ค่ะก็ต้องโค้ชนกสอนเข้ามาเนาะโค้ชนพรัชสอนเข้ามาเป็นอย่างนั้นเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้น
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของบุคลากรต่างชาติที่เข้ามาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ
นักประดาน้ำต่างชาติต่างเองที่เดินทางเข้ามาที่ร่วมทีมกับหน่วยซิลในการค้นหาทั้งสิบสามคน
ก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้ไปร่วมภารกิจนี้
แต่ก็ถือว่าเป็นภารกิจในการดำน้ำที่หนักแล้วก็ยากมาก
ภารกิจหนึ่งเพราะว่าช่องทางในถ้ำยากลำบากมากไม่สามารถจะตอบได้เลยครับว่า
จะสามารถนำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำได้เมื่อไหร่ต้องรออย่างเดียวนะครับ

เรืออากาศหญิงเจสสิก้าเทสซึ่งเป็นหนึ่งในทีมค้นหาจากกองทัพสหรัฐ
ก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ไปร่วมภารกิจนี้
ตามคำเชิญของรัฐบาลไทยและเป็นภารกิจที่ยาก
แต่ก็น่าประทับใจแล้วก็จะอยู่จนกว่า
ภารกิจนี้สำเร็จโดยสมบูรณ์นะครับพร้อมทั้งกล่าวด้วยว่า
ตอนนี้เธอตกใจเป็นอย่างมากที่คนไทยบอกว่ารักเธอแล้วก็ชื่นชอบเธอนะครับ
เกี่ยวกับเธอในโลกโซเชียลแล้วก็ฝากขอบคุณคนไทยทุกคน
แต่ก็ย้ำนะครับว่าเธอเองไม่ได้ทำงานหนักเท่าไหร่
มีบุคคลที่ทำงานหนักและเหนื่อยมากกว่าเธอก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทุกคนด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องของระดับน้ำล่าสุดที่วัดในถ้ำหลวงแห่งนี้กันหน่อยล่าสุดมีการรายงานออกมาเมื่อตอนสองทุ่มที่ผ่านมานะครับ
น้ำที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำลดลงจากเมื่อเช้า สามสิบสี่ เซนอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนติเมตร
ระดับน้ำระยะทางสามร้อยเมตรจากปากทางเข้าถ้ำนะฮะจากสี่สิบสามเซนเพิ่มขึ้นมาสองเซนอยู่ที่สี่สิบห้าเซนติเมตร
และระดับน้ำระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากปากถ้ำเข้าไปเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบเจ็ด เซนอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตรครับ
สนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายครับ
ขอบคุณครับคุณทัศนัยครับก็พูดถึงโค้ชเอกนะฮะ
วันนี้รองประหลัดกระทรวงยุติธรรมนายธวัชชัยไทยเขียวนะครับ
ก็ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวไว้น่าสนใจนะฮะ
โดยรองประหลัดธวัชชัยเนี่ยบอกว่าคนแปลกหน้าที่ผมอยากสวมกอดมากที่สุดในโลก
ตามกระแสข่าวว่าโค้ชเอกสุขภาพอ่อนแอสุด เหตุสละอาหารให้เด็กตัวเองไม่กินในฐานะเป็นผู้นำ
สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือกลัวว่าโค้ชเอกจะโทษตนเอง
และสำนึกแบบสำคัญผิดว่าเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความผิดของตนเองและไม่ยอมยกโทษให้กับตนเอง
จะนำไปสู่การพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้า และทำร้ายตัวเองได้
ในฐานะที่เป็นคนทำงานด้านเด็กและเคยเป็นอธิบดีกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน
จึงมีประสบการณ์ที่เคยเห็นและสัมผัสความรู้สึกเหล่านี้จากเด็กที่เคยดูแลมา
จึงอยากให้คนไทยทั้งประเทศส่งกำลังใจไปให้ฮีโร่ในดวงใจที่ชื่อโค้ชเอกครับ
และโอกาสแรกที่ท่านได้พบโค้ชเอก ช่วยบอกเขาด้วยครับว่า

นี่ รองธวัชชัยไทยเขียว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม ด้วยความเป็นห่วงโค้ชเอก
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอให้กำลังใจโค้ชเอกกันเยอะมากเลยนะคะ
คือมันก็อดคิดไม่ได้ถ้าเกิดเขาจะคิดโทษตัวเองว่าโอ้โหนี่แหละ
แล้วเราออกไปข้างนอกคนจะต่อว่าเราไหมว่าพาเด็กมาติดถ้ำสิบสองคน

ความจริงอีกมุมหนึ่งถ้าไม่มีโค้ชเอกเนี่ยไม่รู้ป่านนี้เด็กจะเป็นยังไงด้วยซ้ำ นะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาร่วมกันให้กำลังใจโค้ชเอกได้นะคะ
หน้าจอไทยรัฐทีวีส่งมาได้ทางไลน์ของไทยรัฐด้วยนะคะ